ตอนนี้เห็นใจชาวภูเก็ตเหลือเกิน พายุฝนกระหน่ำมาดอม อืม
ครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะสาบานเถอะว่าเนี่ยคือถนน
แต่สภาพนี้มันคือถนนจริงใช่ไหม
รถ
ลูกค้าบอก บอตะกี้มันขนาด
มันขึ้นไป โอ้ยซาเล้งเขาก็สิว่าไปซะบ่แอวซาเล้งเขาหนักบ่ไปเนาะ นี่คันนี้มาอีกแล้วคันนี้มาอีกแล้วคันนี้มาอีกแล้วคันนี้มาอีกแล้วเออ โอ้โห
นะถนนพี่น้ำแข็ง คือบางคนบอกว่าเหมือนกับแบบ
นึกว่าทะเลแล้วดูสีน้ำสิดอม
โอ้โฮ มอเตอร์ไซค์ โอ้มอเตอร์ไซค์นี่คือไปหมดแล้ว อะ
เมื่อกี้รถนะรถยนต์ยังจะไม่อยู่ยังจะไม่ไหวเลยคุณผู้ชม
ชาวภูเก็ตเช้าวันเสาร์แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใครที่อยู่ที่ภูเก็ตส่งข้อความมาบอกกันหน่อย

อยากรู้เลยตอนนี้น้ำลดหรือยัง
แล้วตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองป่าตองไงดอม
โอ้โหพื้นที่เศรษฐกิจแหล่งท่องเที่ยวเลย
ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะ
สภาพแบบนี้ฝนตกลงมาหนักมากนะ
ตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้จนถึงค่ำเมื่อวานนะคะ
ทีนี้พอฝนตกลงมาหนักถนนสายสำคัญในตัวเมืองป่าตอง
อย่างถนนราชอุทิศสองร้อยปีถนนนาในถนนใสน้ำเย็น

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ถูกน้ำท่วมจนเกือบมิดทั้งคันเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องดูสิดูสิเอาเรือท้องแบนไปโอ้โห
เรือกับมอเตอร์ ไซค์สวนกันแบบนี้โอ้โ ห
แล้วก็กางร่มเนี่ยช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่เขาต้องอบพยพออกมานะคะ
ทีนี้พอช่วงค่ำหน่อยสองทุ่มเมื่อวานนี้
ฝนตกฝนกระหน่ำมาอีกอะ
พัดเสาไฟซัดเสาไฟโดนเสาไฟขนาดใหญ่เนี่ยนะคะสี่ต้น
โอ้โห โอ้มันก็ล้มต่อต่อ โอ้พอต้นหนึ่งมันล้มอะ
มันดึงกันสภาพเหมือนโดมิโน่คุณผู้ชม
ทีนี้ล้มขวางถนนสายป่าตองกะรน
ห่างจากหน้าโรงแรมเซ็นทราวิลล่าไปประมาณสามร้อยเมตร
แล้วสายไฟบางส่วนดูสิคะพาดไปโดนรถตู้โดยสาร
แบบไม่ประจำทางแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เขาอยู่โรงแรมแถวนั้นเนี่ย
ที่จะต้องเดินทางไปหาดกะตะหาดกะรนเนี่ย
ต้องลงจากรถนะแล้วตุเลงตุเลงถือกระเป๋าสัมภาระ
กลับเข้าที่พักเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เองก็ต้องระดมเครื่องจักรมาเคลื่อนย้าย
เสาไฟสายไฟออกไปใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ